ลังต่อให้สองผู้สูงอายุสองคนนี้หน่อยนะครับ
คุณตาอายุเจ็ดสิบห้าโดนต่อต่อยนะครับแม่ตอนไปเก็บผัก
อีกบ้านหนึ่งนะครับใครเขียนมาเนี่ยนะ
อายุหกสิบห้าเรียกคุณยายเดี๋ยวตีเลยเรียกคุณป้าพอ

คุณตานี่เรียกได้เพราะอายุเจ็ดสิบห้าแล้ว
นายสัมพันธ์อ้านาลีทีมอาสา
กำจัดต่อหัวเสือนะครับ
ได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
ในตะบนดงขุยนี่นี่มาแล้วพี่เขาใส่ชุดอะไรในดอม ตัว

นี่แหละครับอยู่อำเภอชนแดนเพชรบูรณ์

จดนะบ้านเลขที่จดนะบอกครั้งเดียวนะ

ของคุณตาคำกองสุวิวงศ์อายุเจ็ดสิบห้าปี
เจ้าหน้าที่นะครับเข้าไปเก็บรังต่อหัวเสือ

นะครับก็แกะรังต่อจากลำโพงใส่ถุงแล้วเอาไปปล่อยป่า

ตัวต่อเนี่ยนะมาทำรังในร้าวไก่นานแล้ว
จนรังต่อมันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนี่นี่โดนต่อยที่หลัง

กระทั่งตอนเช้าไปเก็บผักอยู่หลังบ้าน

นี่ครับมันบินมาแล้วต่อยกลางหลังดีนะไม่แพ้

ทีมอาสาไปต่อนะจดนาจดนา
บ้านเลขที่สามสามสามหมู่สามนะครับ
โอ้โห ผมแก้ให้แล้วนะ
คุณป้ารัติการแม่บอกเป็นคุณยายเนี่ย
คุณป้ารัติการเทียมแก้วอายุหกสิบห้าปีเอง
นี่โอ้โหนี่ชัดชัด
ชัดตัวต่อมาทำรังอยู่ชั้นสอง
คุณป้าจุดทูปขอเข้ามาก่อนแล้วจุดทูปเสร็จปั๊บนะ
ทีมอาสาเข้าไปเข้าไปเข้าไป

ดันประตูเข้าไปเลยประตูมันดันเข้าไปได้เลย

คือรังมันติดอยู่กับตัวบ้านแล้วรังมันใหญ่
แล้วทำ ธรรมดาเขาก็ถ้าอยู่ตรงอื่นก็เอาเอาไฟ ลนเอ่อลมได้ใช่ไหม ไฟลนใช่ไหม
นี่หัก หักรังทีละหน่อยทีละหน่อยทีละหน่อยนั่นน่ะ
ค่อยแบบเหมือนเอามือแบบแงะแซะ
ลมไม่ได้ไงเดี๋ยวไฟไหม้บ้าน
นี่แหละครับคุณป้ารัติการนะฮะคุณป้ารัติการเล่าบอกว่า
ตัวต่อเนี่ยนะมาทำรังอยู่นานแล้วทีแรกก็ไม่กลัวหรอก
แต่พอมีรังมันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นกลัวสิทีนี้
กลัวจะเป็นอันตรายต่อคนในบ้านนะครับก็ให้เจ้าหน้าที่เขามากำจัดให้
แต่ก็มีชาวบ้านนะบอกว่าโอ้โหนี่นี่ปารัติการ
เขาบอกว่าตัวต่ออะไรพวกนี้มาทำเราจะให้โชคให้ลาบนะนะ
ไม่บอกนะบอกแล้วนะว่าจะบอกว่าเลขที่ครั้งเดียวสองข่าวนี้

ดอมทวนหน่อยนี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ

แล้วอย่านะเนี่ยหกสิบเนี่ยเรียกป้าพอ
และอย่างประเภทสี่สิบปลายสี่สิบปลายจะห้าสิบเนี่ย
อย่ามาเรียกลุงเรียกอะไร เรียกพี่ ให้เรียกอะไร
ทำไมถึงเดือดร้อนอะ ทำไมถึงเดือดร้อน
ก็นี่ก็สี่สิบปลายแล้ว สี่สิบปลายเรียกลุง
วันนี้คนดูให้ความรู้ด้วย ต่อต่อยต้องแจ้งความข้อหาทำร้ายร่างกาย ว่า